สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ถึงวันที่ทีมไทยจะต้องแข่งขันกับอุซเบกิสถานในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับสถานการณ์ของทีมไทยเองเนี่ยทางมาโน่โพกิ้งเนี่ยก็ยังคงต้องลุ้นก่อนนะครับว่าในช่วงสี่ทุ่มครึ่งบ้านเราจะแข่ง

ย่าที่สุดของกลุ่มตั้งแต่แข่งขันมาอูสเบคิสฐานก็มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งหลายคนบางคนก็เล่นอยู่ในต่างประเทศฉะนั้นนะครับจำเป็นต้องมีสมาธิมุ่งมั่นเพื่อที่จะเก็บหนึ่งหรือว่าสามแต้มให้ได้นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์อีกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนและจะสู้กับอูสเบคิสฐาน

ก็แพ้ไปหนึ่งต่อสี่นะครับเป็นการอุ่นเครื่องแบบ สามครึ่งนะครับครึ่งละสามสิบนาทีก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับว่าโปรแกรมนัดนี้แข่งขันในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับ ก็เข้าสัญญาณสี่ทุ่มสิบห้านาทีทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอย่าลืมเชียร์กันด้วยนะครับ